เตือนภัยคนที่ต้องใช้รถจักรยานยนต์กันหน่อยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคนขี่คนซ้อน
หรือว่าจะเป็นคนที่ไม่ได้ใช้บริการบ่อยก็ตาม
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องใช้ต้องระมัดระวังกันมาก
กู้ภัยสุรินค่ะเขามีการโพสต์เรื่องน่าสลดใจนะคะ
โดยเป็นเรื่องราวของเด็กวัยห้าขวบเป็นผู้หญิงด้วย
ประสบอุบัติเหตุจนแขนขาดจากการใช้รถจักรยานยนต์เนี่ยแหละค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อฉลองกรุงสุวรรณบุตร
ก็โพสต์เรื่องนี้พร้อมกับภาพ
ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าช่วยเหลือเด็กและแม่ที่เกิดอุบัติเหตุ
ข้อความเขียนบอกเอาไว้ว่า
เตือนภัยเสื้อผ้าเข้าล้อรถมอไซค์แขนขาด
เด็กหญิงห้าขวบคนนี้เนี่ยเขาซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์กับแม่นะคะ
เสื้อคลุมเข้าโซ่รถมอเตอร์ไซค์เสียหลักล้มทำให้น้องแขนซ้ายขาด
น้องยังรู้สึกตัวดีอยู่ในอาการตกใจและเสียเลือดมาก
อาสากู้ภัยสุรินทร์ช่วยเหลือปฐมพยาบาลห้ามเลือดและนำแขนที่ขาด
ใส่ถุงพลาสติกที่สะอาดและใส่ในถุงน้ำแข็ง
นำส่งโรงพยาบาลศูนย์สุรินทร์
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นที่ถนนปัธมานนท์ในจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาได้รับแจ้งมาว่ามีรถจักรยานยนต์ล้มข้างทาง
ผู้ปกครองกับเด็กคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บ
โดยที่ล้อรถจักรยานยนต์มีเสื้อคลุมแขนยาวสีชมพู
พันม้วนติดอยู่กับล้อหลังบริเวณโซ่ของรถจักรยานยนต์
เด็กหญิงวัยห้าขวบที่ซ้อนท้ายเนี่ย
แขนซ้ายขาดขาดตั้งแต่ต้นแขนลงมาเลยนะคะ
แต่ว่าเด็กยังรู้สึกตัวดีแล้วก็ไม่ได้ร้องไห้ด้วยค่ะแต่ว่าเสียเลือดมากเจ้าหน้าที่ก็รีบปฐมพยาบาลแล้วก็นำแขนที่ขา
ที่โรงพยาบาล พอเรื่องนี้ถูกแชร์ไปเนี่ยชาวเน็ตก็เข้าไปแสดงความชื่นชมเด็กน้อยคนนี้นะคะว่าอดทนมากไม่ร้องไห้เลย

ภายหลังเจ้าของโพสต์ก็ตอบคำถาม
เกี่ยวกับเรื่องของแขนน้องเพราะว่าหลายคนเนี่ย

ตอนนี้น้องเป็นยังไงบ้างต่อแขนเรียบร้อยแล้วหรือยัง

ไม่สามารถต่อแขนน้องได้นะคะ
พยายามจะส่งตัวไปรักษาต่อแล้ว
แต่ว่าไม่มีโรงพยาบาลรับเลยค่ะ

โอ้โหอ่านแล้วน้ำตาไหลเลยสงสารน้อง

แล้วก็มีการแชร์เรื่องนี้ต่อไปในคน

ขณะนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์นะคะ
แต่ว่าอย่างที่คุณมิ้นรายงานไป

ไม่ร้องไห้เลย ไม่ร้องไห้คุณผู้ชม

จนชาไปแล้วนะฮะโอ้โหต้องระวังกันด้วยคุณผู้ชมนะฮะ